สวัสดีครับอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสงครานแล้วนะครับ
ปีใหม่ไทยตอนนี้หลายคนคงวางแผนเตรียมตัวเพื่อที่จะท่องเที่ยวเดินทาง
กลับภูมิลำเนาตามต่างจังหวัดนะครับแน่นอนนอกจากเรื่องของการเตรียมตัวการใช้รถใช้ถนนแล้ว
สภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ

ต้องระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าขนอง

เพราะว่าหลายคนวางแผนทำกิจกรรมตลอดทั้งวัน
แน่นอนครับในระยะนี้ถ้าหากดูจากภาพภาพนี้

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

อากาศที่ร้อนที่สุดในรอบปี

กำลังเคลื่อนที่เข้ามาทำมุมตั้งฉาก

ในระยะนี้ก็อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
แล้วก็จะค่อยเคลื่อนขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง

ในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนที่จะออกจาก

แน่นอนในช่วงนี้เองครับจะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้น

เป็นอินเด็กนะครับที่แสดงความรุนแรง
ที่จะส่งผลกระทบในแต่ละพื้นที่นะครับ

มีค่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะช่วงสงการนี้นะครับ
ไปจนถึงสิบห้าที่เรามีการติดตามข้อมูลเนี่ยนะครับ
พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ในระดับเก้าถือว่าสูงมากครับ
อีสานอยู่ที่ระดับสิบสองนะครับถือว่าสูงจัดครับ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครอยู่ที่ระดับสิบนะครับถือว่าสูงมาก
ภาคใต้ครับอยู่ที่ระดับสิบสี่ครับถือว่าสูงจัด
ซึ่งแนวโน้มก็มีแนวโน้มว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้จะสูงขึ้นกว่าทุกปี
นี่คือการเปรียบเทียบนะครับสีแดงคือค่าเฉลี่ย
จะสังเกตว่าหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสาน

แต่แน่นอนนะครับค่าเฉลี่ยสูงแบบนี้
ก็จะต้องระวังเรื่องของการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
โดยเฉพาะวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากในพื้นที่ดังกล่าว

หากไม่จำเป็นก็ควรที่จะอยู่ในที่พักอาศัยในอาคารในร่มนะครับ
โดยเฉพาะเด็กอ่อนและผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพผิวหนังอ่อนแอ

เลี่ยงการรับแสงแดดนะครับ
แบบตรงตั้งแต่ช่วงสิบโมงต่อเนื่องไป
ถึงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกานะครับ
ทำให้มีการแสบไหม้ได้มากกว่าช่วงปกตินะครับ

เรื่องของพายุฤดูร้อนจุดไหนจะโดนกันบ้าง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ